ล่าสุดนะคะนี่ทำเกลียนให้เราดูตลอดนะเป็นแบบยิ้ม
วันนี้วันเด็กก็ขอต้อนรับวันเด็กเหมือนกันนะคะนี่ไงเป็นไง

บอกบอยตัวจริงต้องมีฟันคู่หน้าโผล่ออกมาสองซี่
แล้วก็ต้องใส่แว่นด้วยแบบนี้แต่ก็ยังหล่ออยู่นะคะคุณผู้ชม
งานนี้เฮียบอยจะว่ายังไงมีคนชอบขุดซะอย่างนี้นะ
รวมไปถึงเทรนด์ทวิตเตอร์ตอนนี้แฮชแท็กติดอันดับเลยคือ

รูปเด็กผมไม่ค่อยน่าโสภาเท่าไหร่

ขวบ๓ขวบสี่ขวบก็ยังพอดูได้อยู่
แต่ถ้าเกิดช่วงแบบปฐมมต้นมปลายอะไรอย่างนี้
ก็อยากขดมันออกมาเลยไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่
มันเริ่มโดนขุดออกมาโดยคุณพัฒน์น้องชายผมนั่นเอง

จริงเราก็ลวก เออสำหรับดิฉันนะคะ

ทางเจ้าของร้านซุกี้ชื่อดังเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าหมี่หยกเนี่ยลวกมาให้สุกเรียบร้อยแล้ว
ถ้าคุณลูกค้าจะอยากทานแบบไหนก็แล้วแต่เลยจ้